มันไม่อยากให้ลูกกับภรรยาอดนะครับ
เพราะว่าผมเคยมีปมตอนเด็กเราอดอดมากไม่มีตังค์ซื้อนงซื้อนม
อยู่ที่วัดก็จริงแต่ไม่เคยให้ลูกกินข้าววัดอะไรอย่างนี้
เขาคิดว่าบ้านผมมีเงินมีทอง

ภรรยาพี่ตั้มนี่ไม่สบายเป็นอะไรนะพี่
แบบนี้มันจู่ก็มาพี่มันจะเกิดตอนไหนไม่รู้อะไรอย่างนี้
แล้วถ้าพอมันเกิดขึ้นมาปุ๊บลูกอีกสามคนไม่มีใครเลย
หมอบอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้อีกอาทิตย์หนึ่งเสียชีวิต
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสาม
ในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับแฟนรายการของเรานะครับ
แล้วเวลาแห่งความสุขความสนุกสนาน
และการสร้างแรงบันดาลใจก็มาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ
นาฬิกาตรงนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย

กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
มาพบกับเรื่องราวชีวิตของเหล่าบรรดานนักสู้ชีวิตนะครับ
ที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับท่านผ่านทางเสียงเพลง

ไม่ผิดเลยรับไปเลยหนึ่งล้านบาท

อยู่คู่เพื่อเติมกำลังใจ
อยู่คู่เพื่อเติมพลังให้กับคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนักสู้ชีวิตของเรานะคะ
ก็เข้ามากันเรียกว่าโอ้โหเยอะมากมาย

ไม่เลือกเพศไม่เลือกวัยนะคะ
ใครก็ตามที่มีเรื่องราวปัญหาชีวิต
อยากให้มีกำลังใจไปต่อสู้

เหมือนนักสู้ชีวิตคนที่แล้วค่ะ

อาชีพนี้เป็นครั้งแรกในรายการของเรา

ที่ได้ต้อนรับและได้พยุงครอบครัวนี้ไว้
เป็นครอบครัวของสับปะเรอหนุ่มคนหนึ่ง
ซึ่งมีลูกหัวปีท้ายปีเลย
ชีวิตไม่ได้ง่ายค่ะ
แต่อาชีพเป็นอาชีพที่หลายคนไม่อยากทำ

ย้อนชมภาพเรื่องราวชีวิตของเขากันอีกสักครั้งค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวัชรินทร์

ชื่อเล่นชื่อตั้มอายุสามสิบแปดปี

เป็นบ้านของเจ้าหน้าที่ประจำชาปนสถาน

วัดราชนิยมธรรมวัดหนองผักชีครับ

คอยบอกเขาคอยสอนเขาว่าต้องทำยังไงอะไรมั่ง

แต่ว่าตอนนี้ผมกลัวความจนมากกว่า

รักอาชีพนี้ครับ ยี่สิบ ปีที่สัมผัส
แต่ถ้ามาทำเต็มตัวเนี่ยประมาณสี่ปี
รายได้หลักได้จากวัดเนี่ยห้าพันบาท

ถ้าเดือนไหนมีศพเยอะๆหรือว่ามีงานที่เขาเจาะจงให้เรา
ไปงานข้างนอกครับแบบทำบุญบ้านไปจัดสถานที่ให้หน่อย

เราก็จะได้มีรายได้ตรงนั้นเพิ่มขึ้นมา
ครอบครัวผมอยู่กันทั้งหมดห้าคน
มีผมมีแฟนมีลูกชายสองคนและลูกสาวหนึ่งคน
แฟนผมชื่อตั๊กตั๊กอายุ
ตั๊กเป็นเป็นเมียที่เงียบครับไม่ค่อยบ่นผัว

กินข้าวหรือเปล่าจะกินอะไรไหมเดี๋ยวทำให้กินอะไรอย่างนี้

อยู่ด้วยกันมาเกือบสิบปีแล้วครับมีความสุขดีครับผม
พี่ตั้มเป็นคนนิสัยร่าเริงค่ะ อารมณ์ดี

เขาเป็นคนรักลูกรักเมียมากค่ะ
เป็นคนขยันแล้วก็อดทนสู้งานค่ะ
แล้วก็เส้นเลือดในสมองตีบ

แล้วก็เส้นเลือดและสมองตีบนี้พิการขั้นที่สาม
แขนขาอ่อนแรงไม่ค่อยมีแรงค่ะ
ห้ามโดนแดดโดนแล้วหน้าจะแดงเป็นมะละแรดเนี่ยค่ะ

แฟนผมต้องมาเป็นโรคร้ายโรคหนึ่ง

น้ำตาลสองร้อยกว่าจนถึงสี่ร้อย

พอแม่ยายแม่ของแฟนนะครับเสีย
เขาก็เลยมาเครียดมาเป็นโรค

ขาแขนอาบน้ำป้อนข้าว
เปลี่ยนเสื้อผ้าทำให้ทุกอย่าง

ท้อค่ะแต่พี่ตั้มก็ปลอบใจ
คอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆไม่เคยทิ้งไปไหน
เขาบอกว่าเราก็สู้ไปด้วยกันนะ

อยากมีทุนสำรองไว้ให้แฟนค้าขาย
เพราะว่าแฟนผมก็จะขายพวกไอติมปั่น

อีกส่วนหนึ่งก็ไว้ไปโรงพยาบาลหา
หมอเพราะยาบางตัวมันเป็นยานอก

และใกล้บรรยากาศที่มันเศร้าสร้อยอึมครึม

ก็บอกมันเป็นอาชีพของพ่อ

เด็กบางคนเขาไม่มีเหมือนหนูนะ
ถึงพ่อจะมีอาชีพที่ต่ำต้อยแต่ว่า
ถ้าหนูกลัว หนูก็จะไม่มีเงิน

อายุเท่าหนูยังช่วยแม่เขาขายของขายของอยู่เลย
ต้องเข้มแข็งให้เหมือนผมให้ได้อะไรอย่างนี้
มารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรา
ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต
จากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

หกหมื่นบาทครับ หัวใจโทรมเป็นลม หมดแรง
คนชื่อแดงหลบลี้นี่นา
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณตั้มร้อง ได้ครับ

สำหรับนักสู้ชีวิตท่านนี้ที่จะขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้

ชายผู้มีอาชีพเป็นสับปะเรอขอสู้เพื่อเธอและลูกทั้งสาม

พี่ตั้ม
ต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
วันนี้ใส่เสื้อมานี่แบบว่าเป็นทีมเดียวกันเลยนะคุณตั้มนะ

ใช่พี่ตั้มอาจจะต้องคุยกับเป๊กคนเดียวนะคะ

ด้านล่างนี่ส่งเสียงมาแต่ไกลเลยอยากได้นม
เดี๋ยวให้พี่ตั๊กส่งนมก่อนเลยก็ได้

ก็มีภรรยานะครับคุณตั๊กและน้องที่อุ้มอยู่นะครับ
แก้มบุ๋มแล้วก็ลูกชายอีกสองคนนะครับ
น้องลีโอและน้องมีตังค์นะครับสวัสดีนะครับ
จ้า
ครัวนี้มีกันห้าคนพ่อแม่ลูก
ทุกวันนี้ทำงานหนักสุดเพราะว่าอะไรพี่ตั้มค่ะ

มันไม่อยากให้ลูกกับภรรยาอดนะครับ
เพราะว่าผมเคยมีปมตอนเด็ก
เราอดอดมากไม่มีตังค์ซื้อนงซื้อนม

แต่ผมก็หาเงินได้ตั้งแต่เด็กครับตั้งแต่เจ็ดขวบ

สมัยเด็กแสดงว่าพี่ตั้มลำบากมาก ลำบาก
ทีนี้พอได้มีลูกเป็นของตัวเอง

แต่ไม่เคยให้ลูกกินข้าววัดอะไรอย่างนี้
เขาคิดว่าบ้านผมอะมีเงินมีทองทำไมต้องคนตีระนาดมีเงิน ไอ้พวกนี้มันหากินกับศพหากินกับพระอะไรพวกนี้ ชาวบ้านคำชาวบ้าน ทำไมต้องมา ทำไมต้องมาแย่งข้าวพระกินอีก เป็นคำดู
ลนที่ฝังอยู่ในใจ ค่ะ ตอนสมัยพี่ตั้มอะเวลาโดนคนคอรหาอะไรแบบเนี้ยหากินกับวัดหากินกับศพกินข้าว ใช่ครับใช่ใช่
แย่งข้าวพระรู้สึกยังไง?
มองดินอย่างเดียวไม่พูดอะไรกับใครแล้วเดิน

ไม่เงยหน้ามองใครทั้งนั้น
ด้วยความเขินอายเหรอพี่ตั้มมันเจ็บเหรอ?

แต่ว่าคำคอรหาของชาวบ้านนี่ก็คงอดไม่ได้
พี่ตั้มสอนลูกยังไงไม่ให้รู้สึกว่า

ก็บอกกับลูกว่าสิ่งที่พ่อทำทุกวันนี้
พ่อทำเพื่อพวกหนูหนูจงภูมิใจครับ
งั้นถามหน่อยพี่ตั้มอาชีพนี้มันก็
มันก็พี่ลึกจริงทำให้คนชวนแบบ
งงงวยอะนะถ้าคนเข้าใจก็จะเข้าใจ
อย่างเราเนี่ยเราเข้าใจแล้วเราภูมิใจในอาชีพพี่ตั้มเหลือเกิน
เพราะว่าได้ช่วยเหลือเรายามเราไม่มีลมหายใจ
ได้ช่วยจัดแจงให้เราไปในทิศทางที่มันถูกต้อง
ถ้าไม่มีอาชีพอย่างพี่ตั้มสักคนหนึ่งเราก็เคว้งนะ
ยามที่เราหมดลมหายใจญาติเราก็เคว้งเช่นกัน
คือจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะสำหรับมนุษย์ก็คือมีเกิดแก่เจ็บตาย
แต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วจริงเนี่ยคนก็ไม่อยากจะพูดถึงตรงนี้
แล้วทำไมพี่ตั้มไม่ทำอาชีพตีระนาดตีคล้องวงอะไรแบบนี้อย่างที่เคย
คือมันต้องเดินทาง
แล้วมันมีปัญหาอะไรถ้าเราต้องเดินทาง
ก็อย่างที่บอกแฟนผมโรคแบบนี้มันจู่ก็มาพี่จู่มันจะเกิดตอนไหนไม่รู้อะไรอย่างนี้
แล้วถ้าพอมันเกิดขึ้นมาปุ๊บลูกอีกสามคนไม่มีใครเลย
ผมก็ต้องคอยไปรับไปส่งลูกด้วยไง
ภรรยาพี่ตั้มนี่ไม่สบายเป็นอะไรนะพี่

โรคพุ่มพวงโรค ภูมิแพ้ตัวเองครับ
เรารู้ว่าแม่ยายเราแม่ยายของแฟนเป็นแต่ว่าผมไม่คิดว่ามันจะเป็นโรคติดต่อไง ผม ค่ะ

ตอนนี้ผมก็เลยไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่ที่แฟนมีบัตรสามสิบบาทอยู่นะ ค่ะ
เขาก็ล็อกตัวไว้เลย
เราอยู่กับเมียเรามาดีๆวันหนึ่งเมียเราต้องไปอยู่โรงพยาบาลเป็นอาทิตย์นี่มันก็ไม่ปกติแล้วนะดี

ร้องไห้ผมร้องไห้เลยเพราะว่าอยู่กันมา

คุณตั๊กอาการเวลาเป็นลำดับการป่วยมันมายังไงก่อนยังไงหลัง
ตอนขายของมันก็จะขึ้นแดงเรื่อยแล้วก็จะปวดตามเนื้อตามตัว
ก็บอกพี่ตั้มว่าเป็นอะไรไม่รู้พี่ เจ็บนิ้วเจ็บขาเดินไม่ได้เลย

ใช่ค่ะปวดมากเจ็บมากแต่ว่า ก็เลยหยุดหยุดไปสองวันแม่ก็เลยพาไปหาหมอไปตรวจ
หมอบอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้อีกอาทิตย์หนึ่งเสียชีวิต
ขออภัยนะพี่ตั้มเห็นบอกว่าเป็นมีบัตรคนพิการ

ผมคิดว่ามันเป็นไฟลามทุ่งมากกว่า
เพราะว่า พอมันอ่อนแอปุ๊บ พอมามีลูกคนที่สองก็มาเป็นเบาหวาน
เบาหวานเสร็จปุ๊บแม่ยายเสียก็มาเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเป็นเดือน
เอามาพึกเป็นต้องอุ้ม อาบน้ำอาบท่าป้อนข้าวทุกอย่าง มันมันเป็นมรสุมมาทั้งหมด เดินไม่ได้

พี่ตั้มณตอนนั้นน่ะใจคนเป็นสามีตอนนั้นเป็นยังไงบ้างกับการที่จะต้องต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัว
กำลังใจพี่ให้กำลังใจคือลูกเต้าไม่ต้องเป็นกังวลกินข้าวป้อนเสร็จก็ให้ ยกดัมเบลพยายามให้เขาทำทุกอย่างที่หมอสอน กาย
กายภาพทำทุกอย่างตั๊กต้องเชื่อหมอ ถ้าเชื่อพี่คนเดียวไม่ต้องเชื่อหมอด้วยหมอสอนยังไงต้องทำอย่างนั้น
เพราะผมยังมีความคิดลึกว่าสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดกับสิ่งที่ผมมองไม่เห็น ต้องมาช่วยผมบ้างแหละทุกศพผมบอกขอทุกศพผมจะทำให้ให้ดีนะขอให้แฟนผมหาย
พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งทุกอย่างตัวเราเองด้วยกำลังใจสำคัญที่สุด
เดี๋ยวนะเราห่วงภรรยามากเวลาเราออกไปทำศพเราก็คุยกับศพด้วยเหรอพี่ตั้ม คุยทุกศพว่าขอให้หาย

สิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะทางแพทย์หรือทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตาม

เอาพลังใจมาจากไหนพี่ตั้มทั้งที่เรื่องที่ประสบเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะเป็นเรื่องใหญ่มาก
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยลูกสามคนไล่เลี่ยกันเนี่ยมันต้องเหนื่อยมาก
ไอ้สมองตีบอะไรพวกนี้ ตัดไปเลย ตอนที่มีลูกคนที่สาม หมอบอกว่าคุณเป็นโรคถึงขนาดนี้แล้วคุณจะมีลูก คุณมีลูกได้ยังไง
ผมว่าผมพลาดผมนับวันผิด หมอบอกมาคำเดียวว่าให้เลือกระหว่างลูกกับแม่จะเอาใคร

หล่นเลยครับและ เราไปปรึกษาหมอเลยว่า หมอถ้าผม ไม่เอาไว้ ต้องทำยังไง

ลดลดทุกอย่างแล้วก็แฟนผมอะอาทิตย์หนึ่งสี่วันต้องไปเจาะน้ำตาลทุกวัน
ฮึดในความสู้เป๊กเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้

แต่จะสู้อย่างเต็มกำลังได้ก็คงจะต้องใช้กำลังใจจากคุณภรรยา
เดี๋ยวรบกวนนะให้คุณภรรยาให้กำลังใจกันสักนิดนึง
พี่ตั้มเดินไปกอดภรรยาสักทีหอมสักฟอด
เอากำลังใจกลับมานะคะ
เพื่อแข่งขันกันในรอบนี้
สู้เหลือเกินค่ะครอบครัวนี้
นะครับแม่ยอดคุณพ่อจริง

เราอาจจะไม่ได้เห็นสาวน้อยตัวเล็กยืนถือขวดนมตรงนี้แล้ว
แต่ด้วยความเป็นคุณพ่อที่เข้มแข็งนะ

เราจึงได้เห็นว่า ทั้งสามคนนั่งอยู่ตรงนี้
ด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็ผ่านอะไรกันมาเยอะเหลือเกิน
เอาละครับก็ทราบเรื่องราวของ
ที่มีอาชีพเป็นสับปะเรอคนแรกในรายการของเรากันไปแล้ว
คุณตั้มก็ร้องไปแล้วนะครับสองเพลงรับไปแล้วสองหมื่น
ตั้มตั้งใจมีความมุ่งมั่นที่จะ ไม่พึ่งคนอื่นแล้ว
ต้องรีบใช้ก็ได้เพราะเป็นหนี้กองทุนแต่ว่าไม่ได้ใช่ไหมเราต้อง

ถ้าไม่อยากเป็นหนี้ต้องร้องเพลงนี้ให้ได้ค่ะ

วันนี้ก็มาเริ่มกันที่เพลงที่สามครับ
เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาทอินโทรมาเลยครับ

เคยร้องแต่ผมคิดว่าผมจำเนื้อไม่ได้แน่ๆ

ของก๊อตจักรพันธ์ครับใจสารภาพ
ก็เคยร้องอยู่แต่ว่าไม่ได้ร้องนานแล้ว

ไม่น่าจะผ่านไปได้แน่

จะหยุดครับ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
ก็น่าจะเป็น ข้ามเพลงนี้ไปเลยที่คุณตั้มอยากได้มากที่สุดเอาละครับตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับในเพลงนี้เพราะฉะนั้นตัวช่วยมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับบอกหมายเลขมาได้เลยนะครับคุณตั้มครับแผ่นไหนครับ
สามครับ สามนะครับ
และตัวช่วยแผ่นที่สามที่คุณตั้มเลือกนะครับก็คือ
เปิดออกมาแล้วเป็นร้องผิดได้หนึ่งคำ

ก็ช่วยได้แต่คงยังไม่พอนะครับคุณตั้ม
ข้ามเพลงนี้ไปเลยยังเหลืออยู่ในนั้นนะครับคุณตั้มครับ
เพราะฉะนั้นแผ่นไหนครับ

แผ่นที่ห้านะครับก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่ห้านะครับคุณตั้มเปิดมาแล้วเป็นเพลงเก่งของคุณครับ โล่งใจ

อันนี้ก็คงจะเป็น ผลดีแล้วก็ผลกรรมดีที่คุณตั้มได้ได้ทำเอาไว้

หวาดเสียวทีเดียวนะฮะ
ให้เพลงอะไรไว้คะเป็นเพลงเก่ง

ไม่รู้ว่าโอมหรือเป่าหรืออะไรกันแน่นะ

สามารถร้องผิดได้หนึ่งคำหนึ่งจุดหนึ่งที่เท่านั้น
ถ้าร้องผ่านไปได้ด้วยดี
แล้วไปสู่เพลงเป้าหมายในเพลงหน้าโดยมีตัวช่วยเหลืออยู่
ข้ามเพลงนี้ไปเลยก็ยังอยู่นะครับ
ระหว่างที่เราคุยและอธิบายกติกาเนี่ยสายตา
เขาก็มองภรรยาภรรยาก็มองหวานเยิ้มนะส่งกำลังใจนะ
คุณตั๊กอยากพูดอะไรไหมคะ

และอีกเพลงเดียวเท่านั้นผ่านเพลงนี้แล้วก็จะถึงเป้าหมาย

เพลงนี้มูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

จะเป่าคาถามหา
รวยจนหัวใจคนสวยให้ มาหลง เสน่ห์
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก
ทั้งแม่ค้าหาบเร่ทั้งที่อยู่โรงงาน โอม
จะเสกคาถาลงนั้น
น้าทองให้ฉันมีชื่อกอง
อยู่ทั่วทุกมุมบ้า
อย่าให้ต้องอกหัก
คนรักนานาน
เป็นขวัญใจชาวบ้า
ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี

แล้วจะไม่มีแฟนใหม่
ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ
ถ้าปองรักใคร
แล้วขออย่าให้เบื่อเรา
มัวเป่าคาถามหาราย
แฟนผมมีรักใหม่
สิ้นสดใสแสนเศร้า
มัวลงเชื่ออาจารย์
คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า
เลยเลิกเป่าคาถา